ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ก็กลายมาเป็นประเด็น
บางคนเห็นคลิปแล้วแล้วก็ถามว่านี่มันคอนเทนต์อะไร
เขาเนี่ยขึ้นไปยืนบนโต๊ะร้านโอมากาเซ
มันเป็นบาร์ที่ทำอาหารนะคะเป็นคลิปแบบนี้คนวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลยค่ะ ครับ
ช้อนแกงว่ะ จับปาโพ นี่
ทำไมเหรอมีคนถามเยอะเลยขึ้นไปยืนทำไม
คือแจ็คแป๊บโฮเจ้าของเพลงนี่แหละ
อยากโดนช้อนแกงที่คุณผู้ชมได้ฟังเนี่ยแหละค่ะ
เขาก็เอาคลิปนี้นะไปโพสต์ลงในกลุ่ม
พวกเราคือผู้บริโภคแล้วก็บอกว่าเนี่ย
นายจตุรงพาโพหรือว่าแจ็คแป๊บโฮเนี่ยนะคะ
ไม่ได้ถอดรองเท้านะคุณสืบสกุล ยืนบนบาร์ ใช่ฮะ
คือแจ็คแป๊บโฮเนี่ยไม่ได้โพสต์เองนะ เออ ใช่
แต่ว่ามีคนหนึ่งที่เขาเอามาโพสต์ลงในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภค
เพราะเห็นว่าการกระทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
มันทำให้โต๊ะอาหารสกปรกในฐานะผู้บริโภคคนอื่น
เขาก็ไม่อยากไปกินหรือเปล่าก็เลยมีการแชร์กันเยอะเลย
แล้วร้านนี้คือร้านโอมากาเซแถวพัฒนาการค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้มันก็กลายมาเป็นประเด็นนั่นแหละค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วชาวเน็ตเขาก็ตั้งคำถามด้วยว่าอะ สมมตินะถ้าเกิดว่าคุณจะเหมาร้านเนี่ย
เหมาร้านโอมากาเซแล้วคุณทำแบบนี้มันได้เหรอ
เพราะจริงเขาก็เหมานะคุณนะเหมาแล้วไปพร้อมสมัครพักพวกเพื่อนพ้อง
เขาก็มีการชี้แจงโต้กลับนะ

แล้วก็บอกว่าเนี่ยคลิปที่มีคนตัดเอาไปแล้วก็ไปลงในเพจนั้นน่ะจริง
แล้วผมบอกก่อนว่างานนี้มันเป็นการเหมาร้าน

มียูทูบเบอร์คนอื่นขึ้นไปเหยียบบนโต๊ะนั้นเหมือนกัน

เดี๋ยวลองฟังเขาชี้แจงเองละกันค่ะคุณผู้ชม

คือคนบอกคนในนั้นก็คือคนรู้จักกันบอกแจ็คมึงขึ้นเลยขึ้นเลยแบบเอาฮาเอาฮาขึ้นเลย
ขึ้นค่าไปอะไรอย่างงี้ ผมก็ทำตามที่เขาบอกไง เออมึงบอกไปด้วยสิว่า
มึงปฏิเสธแล้ว เออปฏิเสธแล้ว แต่ทำไมอะ มึงปฏิเสธที่จะขึ้นแล้ว แต่มันมีเสียงบอกให้มึงขึ้นไป
ใช่มันมีเสียงบอกให้ผมขึ้นไปผมก็เลยขึ้นแล้วคลิปอะมันก็เอาไปลงไม่ทั้งหมด
โอ้โหนี่แหละฮะ อาจจะ ยุกันไปยุกันมาก็เลยขึ้นโต๊ะแบบนี้ นะครับ แล้ว ถามว่าอยู่ดีๆ ผมขึ้นไปเลยไหม
ใช่ ค่ะ คลิป เริ่มต้นที่ถูกนำมาเผยแพร่นะฮะเพราะว่าเฟซบุ๊ก
รายหนึ่งเอามาโพสต์ในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคและหลังจากนั้นมันก็เผยแพร่ต่อ
เพราะว่าเพจผู้บริโภคเอาคลิปนี้มาเผยแพร่เหมือนกัน
ใช่ค่ะเพจในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคเนี่ยนะ
ทีนี้มันมีแชทหนึ่งที่ออกมาเพราะว่าคนที่คุยแชทเนี่ยเป็นแฟนสาวของแจ็คแป๊บโฮ
คุยกับทางแอดมินของเพจก็เหมือนมีการสอบถามแล้วค่ะ
ว่าเอาคลิปที่ลงเนี่ยมาจากไหนแอดมินบอกว่าเอาจริงไม่ทราบเพราะว่าสมาชิกเอามาลง
แล้วทางฝั่งแฟนสาวของแจ็คแป๊บโฮเนี่ยก็บอกว่าอ้าวทำไมคุณไม่ไตร่ตรองก่อน
ถ้าเกิดคุณจะเอาคลิปที่ไปลงนี้จริงมันมีคนอื่นที่ทำอีกทำไมไม่เอาคนอื่นมาลงด้วย
แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยเราเองเนี่ยมีคลิปดีตั้งเยอะทำไมคุณไม่เอาคลิปดีของเรามาลงบ้าง
อันนี้แฟนสาวก็เป็นลักษณะของการต่อว่าค่ะแล้วก็บอกว่าให้ลบคลิปด้วย
ในเมื่อพวกเราก็ถือว่าเป็นตัวแทนของผู้บริโภค
และพฤติกรรมที่เห็นมันไม่เหมาะสมเราคิดในทางผู้บริโภคเท่านั้น
ส่วนคุณเป็นใครเราไม่ได้คิดเลย
ทางเพจผู้บริโภคบอกพวกเราไม่เคยคิดจะเกาะกระแสเลย

ตรงที่ว่าการหาว่าพวกเราไปเกาะคุณดัง
นี่คือเพจผู้บริโภคเขาบอกมา
เพจผู้บริโภคบอกว่าเนี่ยไม่งั้นคุณต้องไปถามต้นโพสต์ดิ
ต้นโพสต์ก็เอามาโพสต์ลงไว้แบบนี้

ซึ่งต้นโพสต์ที่หมายถึงก็คือนี่ครับ
สมาชิกของกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคที่เข้ามาโพสต์ก่อน
แล้วก็เลยมีการแชร์ออกไปนี่แหละคุณผู้ชม
และนี่ต้นโพสต์เขาก็ออกมาชี้แจงเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะคือทางต้นโพสต์เขาก็บอกไง
บอกว่าเอาจริงนะร้านนี้มันเป็นร้านโอมากาเซ
ไม่ใช่ร้านอาหารปกติทั่วไป
ซึ่งนี่คุณผู้ชมให้ดูบรรยากาศในร้านโอมากาเซเนี่ยนะคะ
คือโต๊ะมันจะเป็นมันจะเป็นบริเวณที่สะอาดมาก
แล้วบาร์ตรงนั้นมันก็เป็นบาร์ที่ทำอาหารด้วยค่ะ
ดังนั้นพื้นที่การประกอบอาหารการเสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้าเนี่ย
มันไม่ควรที่จะเอาเท้าขึ้นไปเหยียบบนนั้นไหม
แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยราคาของร้านโอมากาเซหัวหนึ่งเนี่ย
ไม่ใช่ถูกนะราคาต่อหัวเนี่ยมันแพงมากนะ
คอร์สเริ่มต้นเนี่ย สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ถึง ห้าพัน กว่าบาท
เขาก็ให้บริการวันหนึ่งแค่สี่รอบเท่านั้นเอง
แล้วคุณเชื่อไหมชาวเน็ตเนี่ยไปทัวร์ลงที่ร้านอาหารนี้ด้วย
ถึงขั้นบอกว่าโอ้ยราคาครึ่งหมื่นผมก็ไม่กล้าเข้าไปกินหรอกครับ
เห็นแล้วมันรับไม่ได้ร้านเองก็ต้องคิดทบทวนนะ
ว่าต่อให้ปิดร้านเลี้ยงจริงมีคนมาเหมาร้านจริง
แต่พอทำแบบนี้พอคุณกลับมาเปิดร้าน
ให้ลูกค้าคนอื่นเข้าไปใช้บริการ
ใครจะอยากไปกินอาหารบนรอยเท้าของคนอื่นที่มันเหยียบอยู่บนโต๊ะ
มันจะเป็นภาพลักษณ์ของร้านคุณนะ ใช่ค่ะ
พอคนคิดถึงชื่อร้านนี้อ้าวนี่มีรอยเท้าอยู่บนโต๊ะอาหารนี่นะ
สกปรกนี่นะไม่สะอาดนี่นะไม่กินดีกว่าอะไรอย่างนี้นะฮะ
คุณแล้วในคอมเมนต์ที่ฉันเข้าไปอ่านดูถึงขั้นนะ
ถึงจะไปกินเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจกับลูกค้าค่ะ
อันนี้ก็ต้องรอนะว่าทางร้านเขาจะออกมาชี้แจงแก้ไขอะไรกันยังไงต่อนะฮะ